เพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าหลายคนเริ่มจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ปลายปีด้วยวันหยุดยาวด้วยอากาศก็ดีด้วยนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่ามีรายงานพบ
หญิงไทยที่เพิ่งเดินทางกลับจากมาเลเซีย
ติดโควิดสิบเก้าเพิ่มแล้วนะคะที่อำเภอเบตงค่ะ
สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า
บ้านเราเนี่ยมียอดผู้ป่วยสะสมรวมอยู่ที่ สี่พันห้าสิบสาม รายแล้วนะคะ
โดยรายล่าสุดที่ไปเจออยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
เป็นหญิงชาวจังหวัดอำนาจริงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตรวจพบระหว่างถูกกักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
โดยผู้ป่วยรายล่าสุดคนนี้ค่ะเธอเดินทางมาจากมาเลเซีย
พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนผ่านด่านพรมแดนเบตงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เริ่มมีอาการป่วยมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็มีอาการไอ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจแล้วก็พบว่าติดเชื้อวันนี้ค่ะ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเฝ้าสังเกตอาการเพิ่มอีกสิบสี่วันนะคะ
ส่วนที่จังหวัดยอดฮิตเชียงใหม่ที่บอกว่ายอดฮิตก็คือ
หลายคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงปลายปีแบบนี้

ตอนนี้พิษโควิดสิบเก้าจากหญิงไทยที่ลักลอบเข้าเมือง
ส่งผลกระทบหนักมากดูสิคะ
ไหนลูกค้าคะมีแต่แม่ค้านั่นน่ะ

เมื่อเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางมาซื้อสินค้า
ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
แม่ค้ารายหนึ่งเธอออกมาเปิดใจเลยนะบอกว่า
พอมีข่าวคนติดเชื้อโควิดสิบเก้านะลูกค้าหายไปหมดเลย
เพราะว่าหลายคนก็วิตกกังวลหลายคนก็กลัวนะคะ
แต่ในส่วนพ่อค้าแม่ค้าเธอบอกเธอมั่นใจ
ตลาดมีมาตรการเคร่งครัดเรื่องป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตั้งแต่แรกแล้ว
ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยและมีการทำความสะอาดตลาดเป็นประจำทุกวันหลังปิดตลาด
พอหลังมีข่าวที่หญิงสาวติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาใช้บริการที่ตลาดธานินเนี่ยนะคะ
ตลาดก็จัดทำความสะอาดทุกเช้าฆ่าเชื้อทุกจุดในตลาดเลย
แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งรถมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน
สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย
เลยอยากจะขอฝากไปบอกถึงนักท่องเที่ยวทั้งคนในพื้นที่เชียงใหม่เอง
หรือว่าคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะบอกว่าให้มั่นใจได้
มาเถอะตลาดธานินมีมาตรการเคร่งครัดในการดูแลเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จริงๆ
ดูตัวเลขกันหน่อยนะคะจากศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ค่ะ
สำหรับสถานการณ์แพร่ระบาดประจำวันนี้นะคะ
ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สิบสี่ รายค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของเราอยู่ที่ สี่พันห้าสิบสาม รายแล้ว

อดผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังคงอยู่ที่หกสิบราย

รวมผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วทั้งหมด สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย
ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิบสี่รายเนี่ย
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกแล้วนะ

ก็เป็นรายเดียวกันกับที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย

เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้ว
แล้วก็เป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เข้าพักที่สถานกักกันที่รัฐจัดให้

คนที่เดินทางไปเที่ยวงานดนตรีสิงปาร์ค

ธันวาคมห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ไปตรวจโควิดสิบเก้าได้แล้ว
แล้วก็กักตัวสิบสี่วันด้วย